ขณะที่ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือทางสบคนะครับ
ก็ได้ตีพิมพ์ในเรื่องของนโยบายในการฝึกซ้อมกีฬานะครับ
หลังจากที่การฝึกซ้อมกีฬาได้รับการผ่อนปลนในเฟสที่
ก่อนที่ในเฟสที่สี่วันที่สิบห้ามิถุนายนนี้นะครับ
ก็จะผ่อนปลนให้มีการแข่งขันได้ครับ
หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบคครับ
ได้ประกาศผ่อนปนเปิดกิจการ
ซึ่งในส่วนของกีฬาอนุญาตให้ฝึกซ้อมได้

และสามารถจัดการแข่งขันได้ในการผ่อนปลนระยะที่สี่
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ

ได้ออกแนวทางปฏิบัติสำหรับการฝึกซ้อมกีฬาออกมาเป็นทางการนะครับ
โดยข้อปฏิบัติทั้งส่วนของเจ้าของสนามแข่งขัน
แล้วก็แนวทางของผู้ใช้บริการด้วยนะครับ
ก็มีการออกนโยบายมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ
สรุปใจความก็คือแนวทางของผู้ประกอบการหรือเจ้าของสถานที่ฝึกซ้อม
แนวทางสำคัญก็จะมีใจความสรุปก็คือ
อย่างแรกก็คือจัดให้มีการลงทะเบียนในแอปไทยชนะนะครับ
ซึ่งก็ต้องมีการลงทะเบียนก่อนที่จะมีการฝึกซ้อมครับ

แล้วก็จำกัดบุคคลเข้าฝึกซ้อมนะครับ
แล้วก็จำกัดบุคคลที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
มีการทำความสะอาดอุปกรณ์ฝึกซ้อมทั้งก่อนและหลังซ้อม
แล้วก็ในชนิดกีฬาที่อาจจะมีการ
ต้องมีเครื่องปรับอากาศอย่างเช่นวอเล็กบอล
อาจจะต้องมีการหมั่นให้ทำความสะอาดในเรื่องของเครื่องปรับอากาศตรงนี้ด้วยครับ
ครับขณะที่แนวทางของผู้ฝึกผู้ฝึกซ้อมนะครับ

งดฝึกซ้อมหากมีอาการป่วยหรือว่ามีไข้นะครับ
ทีมงานสอบประวัตินักกีฬาก่อนซ้อม
หลีกเลี่ยงขนส่งสาธารณะในช่วงหนาแน่นก่อนมาซ้อมด้วยครับ
การพูดคุยโดยไม่จำเป็นงดการตะโกนด้วยครับแล้วก็งดการสัมผัสแล้วก็แสดงความดีใจด้วยครับ ครับก็หลังจากนี้นะครับเฟสที่สี่ที่จะผ่อนปรนให้สามารถทำการแข่งขันได้
คาดว่าจะมีการประกาศออกนโยบายตรงนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็คาดว่าจะดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนหรือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
แต่ว่าอย่างการแข่งขันรายการหลักๆ ก็จะต้องมีระยะเวลาในการเตรียมทีม อย่างเช่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกก็ตามนะครับหรือ